ที่ทราบตั้งแต่วันที่ เอ่อ ยี่สิบห้าละ ที่เห็นว่าทำไมเรายิ้ม

ในคดีก่อนที่พี่เคยทำคดีปืน
ก็มีการ จับปืนมาเหมือนกันแล้วศาลยกฟ้อง
คดีนี้ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะมาเจอลักษณะในรูปแบบรูปแบบ
บันทึก ไปบันทึกใบบันทึกค่ะ ใบบันทึกประจำวัน ใช่ค่ะ ใบบันทึก บันทึกประจำวัน

อย่าไปกล่าวแบบนั้นเดี๋ยวเป็นข้อต่อสู้ในศาลก็ได้

ห้า เมษาครั้งแรกที่เราเจอกัน
ไม่คิดว่ามันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นอีก

แล้วก็แล้วก็ไปบ้านแอมวันที่ยี่สิบหก แล้วก็พบเรื่อยมา
จำได้ไหมว่าตอนครั้งแรกที่เราเคยออกเออในรายการรายการ ทีวีอันหนึ่งของคุณผู้ชายนะคะ
ที่บอกเราว่าถ้าจับได้เนี่ยมีของกลางไหมคะ?
ไม่มีให้ช่วยแก้ข่าวด้วยนะจำได้ไหมโหนกระแสใช่ไหม
ไม่ได้จับพร้อมของกลาง ซึ่งมันจริง
บกห้าเป็นคนลงเองค่ะและพี่เป็นคนตรวจสำนวนพี่เป็นคนละเอียด
และเป็นคน ทุกเม็ด พี่เป็นคนละเอียดและเรื่องมาก
พี่ตรวจตั้งแต่ตอนที่ฝากขัง แล้วก็ขอคัด เอ่อขอคัดรับรองสำเนาไปด้วย
เกิดขึ้นในประเทศไทยเนาะที่เราเรียกว่าการยัดยายัดของ
คือพี่พี่มองในเป็นกลางว่า ถ้าผู้ร้ายเนี่ยได้กระทำความผิด
ไม่ใช่หาพยานหลักฐานที่เทียบเคียงของเขา

มือนกับ ระเบิด คุณควรจะซื้อ

มีพยานบุคคลมีวัตถุพยาน

ก็มั่นใจที่สามารถที่จะ เอาผิด
ผู้กระทำความผิดได้นะครับ มีความกังวลตรงไหนไหมคะพี่ ก็ก็ดูไม่น่า
มีความกังวลเหรอฮะ แต่ก็ยังเป็นห่วงจำเลยว่า
หลักฐานแน่นขนาดนี้ยังสู้คดีแสดงว่า ใจนี้ได้เลยนะ
จำเลยเนี่ยทั้งสามคนเนี่ย ใจแกได้เลยอะนะถ้าถ้ามี
โอกาสได้อ่านคำฟ้องเนี่ยนะครับในหน้าที่สามเนี่ย
เขียนนะครับว่าจำเลยที่สามก็คือทนายความผู้หญิง
นะฮะได้มีการพูดยุยงให้จำเลยที่สองคืออ่า
ตำรวจที่เป็นสามีของแอมเนี่ย นะโดยพูดว่าถ้า
จะสู้ให้หลุด ก็ต้องไม่ปรากฏของกลางนะฮะและมี
คดีที่ศาลยกฟ้องเพราะไม่มีของกลาง นะซึ่งคดีนี้
ก็ควรทำให้ไม่มีของกลางเนี่ยก็ทำให้ทนาย
หญิงเนี่ยกลายเป็นจำเลยที่สามในคดีนี้แล้วยัง
ยกตัวอย่างคดีอาวุธปืนด้วย นะครับให้จำเลยที่
สองฝั่งเนี่ยเรื่องนี้อันนี้เป็นคำพูดของทนายความซึ่ง
เป็นจำเลยที่สามนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า พูดไปได้
อย่างไรนะจนกลายเป็นจากทนายก็กลายเป็นจำเลยนะครับครับ